ก็อยากจะบอกว่ามีไอเดียแปลกเหมือนกัน
อยากจะเล่าสู่กันฟังเพราะว่ามีชาวนานะคะที่จังหวัดชายภูมิเนี่ย
ลดต้นทุนได้กว่าสิบเท่าเลยนะ
หน้าตามันเป็นไงใช้ยังไงไปดูกันเลย
นี่เลยป่ะไปกันที่ทุ่งนาแดนนี้ของเรา

บอกเลยว่าสามารถลดต้นทุนในการหวานเมล็ดข้าวได้มหาศาล

ฟังดูค่ะเป็นไอเดียของใคร
เป็นไอเดียของสามีของคุณชะนิดาชาติชนะเป็นเกษตรกรที่อำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชายภูมิ

ซึ่งสามีของคุณชะนิดาเนี่ยบอกว่าได้ไอเดียนี้มาจากการนั่งมองดูรถหยอดเมล็ดข้าว
นั่งไปก็คิดไปแล้วก็เลยปิ้งไอเดียว่าถ้าหากนำท่อพลาสติกมาขึ้นรูปให้คล้ายกับเครื่องหยดเมล็ดข้าวเนี่ย
เออคงจะดีนะมันจะสามารถลดต้นทุนการปลูกข้าวได้อย่างดีเลย

แล้วก็ใส่โครงเหล็กเข้าไปจากนั้นก็พัฒนาลองผิดลองถูกประดิษฐ์กันอยู่นานอะ
แต่ท้ายที่สุดความพยายามไม่เคยทำร้ายใคร
พี่เขาสามารถคิดค้นและสร้างเครื่องหยอดข้าวแฮนดเมดได้สำเร็จเอาปรบมือ
เครื่องนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถบรรจุเมล็ดข้าวได้ห้าถึงหกกิโลกรัม

เพียงพอต่อนาข้าวหนึ่งไร่ ใช้เมล็ดข้าวน้อยกว่ารถหยอดข้าวอะลดต้นทุนได้มากถึงสิบเท่าเลยนะ
ถ้าหากพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรคนไหนนะคะอยากจะทำเครื่องหยอดข้าวแฮนด์เมดเนี่ย
พี่เขาไม่ห่วงวิชานะ

ถามความรู้ถามเคล็ดลับวิธีการทำได้ตามนี้เลยค่ะ

เครื่องหยอดข้าวเอาไว้ก่อนเลย คุณจะเอามาหยอดอะไร
หยอดเอาไว้ตอนที่ผมเนี่ยไม่สามารถลุกออกจากเตียงได้

ปกติคุณก็เป็นคนชอบหยอดอยู่แล้วนะ